แล้วกรณีนี้นะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคล้ายกันเลยค่ะ
นักศึกษาสาวเขาก็อยู่ที่หอพักของเขา
แต่คุณผู้ชมมีผู้ชายหนุ่มเข้ามาสไลด์หนอนของเขาเอง
แล้วชาวเน็ตเนี่ยนะเขาก็ประจานกันใหญ่เลย
บอกว่าทำอย่างนี้มันได้ยังไงมันไม่มันไม่เหมาะสมนะคะแล้วมันอาจจะเกิดอันตราย
คุณผู้ชมมองไปที่ข้างนอกในต้นไม้เนี่ยนะใน
เขาเรียกว่าเป็นชายป่านะอยู่ด้านหลังหอพักนักศึกษาหญิง
คือคนที่เขากำลังกำลังปฏิบัติกิจอยู่เนี่ย

เขาไม่สิ ไม่นี่เขาบอกว่ามาส่องใช่ไหม

ทุกครั้งที่เขาปฏิบัติกิจสไลด์หนอนที่คุณบอกนี่นะ
คือเขาต้องเห็นก่อนเห็นบุคคลที่คิดว่าเห็นเขา

คือเขาจะแอบส่องนักศึกษาสาว
แล้วก็ยืนทำอย่างนั้นจนสำเร็จความไคร้

เป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีค่ะ
ยืนอยู่ในป่าย่าใต้ต้นไม้
แล้วก็หันหน้ามาทางหอพักนักศึกษา
แล้วเขาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นถลกเสื้อขึ้น
ปลดกางเกงลงแล้วก็ปฏิบัติกิจจนเรียบร้อยเนี่ยนะ
พอคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้เผยแพร่ไป
โอ้โหชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็น
คงไม่ต้องบอกนะว่าในลักษณะไหน
คือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็มีพฤติกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นภัยต่อสังคม
กระทำการโดยไม่เกรงกลัวแม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันนะ
ส่วนใหญ่ก็เกิดความกังวลใจค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงนักศึกษาหญิงที่อยู่ในหอพักนี้
ว่าอาจจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ถ้าหากว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมรุนแรงขึ้น

ให้ช่วยติดตามผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไป
อย่างน้อยเนี่ยเราเห็นรูปภัณฑ์สันธารส่วนหนึ่งแล้ว
หน้าตาก็น่าจะพอดูได้นะว่าเป็นใครเสื้อลักษณะแบบไหน